พูดถึงคนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลสนามกันหลายพันคนนะคะ
แต่ละคนเขาบอกว่าวันก็ไม่ได้ทำอะไร
รอคุณหมอมาตรวจความดันมาเอาวัดลักษณะวัดอุณหภูมิ

หลายคนมีวิธีแก้ความเครียดนี้แก้ความว่างนี้

โดดยางทิพย์รู้เลยว่าเป็นอีหน้าอกขอเรียกเนี่ย

นี่ดูจังหวะวาดขาดิฉันมั่นใจเลย

เขาเอาอะไรเป็นยางอะ
เขาไม่ได้หยดทิพย์คุณมียางจริง

ว่าไปขอยางมัดแกงมาร้อยแน่นอน

แม้จะป่วยแต่ก็ไม่หยุดฟิต
ใช่ค่ะออกกำลังกายกันไปนะคะ

อาหารอยู่ที่โรงพยาบาลสนามเป็นอย่างไร
รีวิวกันให้คนข้างนอกได้ดูกันไปเลยนะคะ
บางคนแต่งหน้าสิรออะไร
เพราะว่าป่วยแล้วเราก็น่าจะต้องไม่ป่วยด้วย

แต่ละคนก็มีวิธีแก้ความเครียดความเบื่อกันไปนะคะ
นี่เป็นมุมผ่อนคลายของผู้ติดเชื้อที่โรงพยาบาลสนาม

แต้มเดียวได้กินเจ้าคืออะไรเดี๋ยวก่อน

หัวใจโพดำมายังไงคะ?

นับเลขสนุกสนานนะคะแต่มันก็มีประเด็นนี่แหละ

นั่งวองล้อมวงเล่นไพ่

น่าไล่กลับไปให้นอนรอการรักษาอยู่ที่บ้านนะ
โรงพยาบาลสนามเขาให้ผู้ติดเชื้อไปรักษาตัว

วงไพ่เนี่ยรักษาระยะห่างไม่ได้นะ

ผิดกฎหมายด้วยถึงแม้ว่าคุณตำรวจจะเข้าไปไม่ได้

เข้าไปตักไปเตือนหน่อยเนาะว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะคะ เอาผู้ป่วยอีกหลายคน
ที่ยังไม่มีเตียงเนี่ยเขาบอกว่าก็กลายเป็นว่ามองเห็นเรื่องนี้
มันเป็นเรื่องสนุกไปแต่มันก็ไม่สนุกเนี่ยนะคะ
ล่าสุดเรื่องนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ
บอกว่าต้องดูเจตนาของผู้กระทำว่าเพื่อผ่อนคลายหรือเป็นเชิงธุรกิจ
แต่ส่วนใหญ่ผู้ที่ถูกกักตัวในโรงพยาบาลสนามเขาเครียด
ก็เลยหากิจกรรมส่วนเล่นไพ่จะผิดหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ดูแลก็จะต้องเข้าไปตรวจสอบหากเล่นเป็นเชิงธุรกิจ
ก็คือมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องคำว่าเชิงธุรกิจเนี่ยก็คือ
มีแม่เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่เล่นตามเนี่ยลูกเหรอ
ลูกลูกมือเหรอคะเออประมาณเนี้ย
ถ้ามีการแลกเปลี่ยนเงินกันเข้ามาเนี่ยผิดกฎหมายนะคะ

ผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามเนี่ยทุกคนเป็นผู้ป่วยอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีการแพร่เชื้อมากขึ้นรับเชื้อมากขึ้น
คืออยู่ในนั้นอยู่แล้วความปลอดภัยในโรงพยาบาลสนาม
จะไม่มีผลกระทบต่อ คนภายนอก นะครับ
จริงจริงก็อย่าเพิ่งไปไปถามว่าเล่นไพ่แบบไหน
เล่นไพ่แบบตั้งวงพนันถ้าอย่างนั้นก็ออกจากโรงพยาบาลสนาม
ก็ไปเข้าคุกอะ ส่วนกรณีปัญหาเตียงผู้ป่วยไม่เพียงพอในกรุงเทพ
เอาเฉพาะในกรุงเทพนะคุณอนุทินย้ำว่าเตียงของพยาบาลของโรงพยาบาลของรัฐ
ที่มีสาขาอยู่ตอนนี้เพียงพอที่จะรับผู้ป่วย
ไม่จำเป็นต้องให้กรทมเปิดเตียงสนามให้ประชาชนไปกักตัว
ตนยังเชื่อว่าระยะเวลาควบคุมเข้มข้นสองสัปดาห์หลังจากนี้ไป
จะทำให้ผู้ติดเชื้อลดลงนะคะ
ขณะที่นายแพทย์เสวตสรรนามวาดรักษาการแทนผอ.กองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉิน
กล่าวถึงประเด็นผู้ติดเชื้อในโรงพยาบาลจับกลุ่มใกล้ชิดกัน
ที่เล่นไพ่ตามที่คุณผู้ชมเห็น บ้างก็ จับกลุ่ม รับประทานอาหาร ในวันนี้และประเด็น อื่นๆที่เกี่ยวข้องครับ ขอเชิ

เพราะว่าในโรงพยาบาลสนาม พยายามที่ จะให้มีการเว้นระยะห่างกันสองพันห้าร้อยแปดสิบสองราย
เลี่ยงการทำกิจกรรมร่วมกันจะดีกว่า
ส่วนกรณีบางคนไม่อยากเข้าไปที่โรงพยาบาลสนามเพราะกลัวมีการแลกเปลี่ยนเชื้อกัน
คุณหมอบอกว่าจะมีการติดตามอาการอย่างดี
หากอาการมีการเปลี่ยนแปลงจะต้องแยกไปอยู่ที่ที่มีการกักตัว
ของผู้ที่มีอาการมากกว่าก็คือที่โรงพยาบาล

คุณหมอคุณพยาบาลเขาตรวจร่างกายทุกวัน
แล้วก็สอบถามอาการทุกวันอยู่แล้วนะคะ